วันนี้เดี๋ยวเราจะพูดถึงเรื่องของฟุตซอลกันหน่อยนะครับ
เรื่องของฟุตซอลไทยลีกเนี่ยก็เข้มข้นแน่นอนล่ะ
เดี๋ยวจะมาลุ้นกันมีโอกาสถึงจะไปลุ้นกันหนึ่งนัดสุดท้าย
แต่เรื่องของฟุตซอลทีมชาติไทยก็มาพูดถึงโปรแกรมในปีหน้า

ซึ่งเป็นการคัดเลือกเล่นในการแข่งขัน

ก็คว้าแชมป์อาเซียนแบบถล่มทลายนะทุกครั้งที่ผ่านมา

เพราะว่าเราดีสุดคือการเป็นแค่รองแชมป์

การจับสลากเนี่ยเขาก็แบ่งกันสี่กลุ่ม

แล้วก็เอาอันดับหนึ่งกับสองของกลุ่มนะครับ
เข้าไปสู่รอบแปดทีมสุดท้าย

ว่าในรอบแบ่งกลุ่มไทยอยู่กับทีมอะไรกันบ้างนะครับ

ที่ได้อันดับสามในการแข่งขันครั้งที่แล้วนะครับ

เดี๋ยวจะได้ดูกราฟิกนะครับว่ามีทีมอะไรบ้าง

สองทีมที่ตกรอบแรกเมื่อครั้งก่อนนะครับ
นัดแรกไทยจะประเดิมสนามพบกับจอแดนครับ

ถ้าเกิดเข้ารอบต่อไปได้มันก็เป็นหน้าเป็นกังวลอยู่เหมือนกัน

มีรักนะครับจีนแล้วก็ทางเมียนมา
ซึ่งจริงเมียนมาเนี่ยเราเจอเขาช่วงหลังก็เหนื่อยเหมือนกันนะ
อาจจะยิงเขาได้ถึงแม้จะยิงขาดแต่รูปเกมเนี่ย
ส่วนกลุ่มอื่นก็ตามกราฟิกที่เห็นเลยนะครับ
ไปดูหลังจากประกบคู่กันหน่อยนะครับ
อาร์มสุภวุฒเถื่อนกลางดาวยิงฟุตซอลอันดับหนึ่งของไทยเลยนะฮะ
ก็มองว่าสามทีมที่อยู่ในร่วมกลุ่มกับไทยเนี่ย
อย่างคีกิสถานเลบานอนและจอแดนเนี่ย
ถือว่าเป็นทีมที่ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายจนเกินไป
แต่ก็มั่นใจนะครับว่าไทยนั้นจะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้อย่างแน่นอน
ก็หวังว่าจะเข้ารอบเป็นที่หนึ่งของกลุ่ม
อีกทั้งยังหวังว่าจะพาทีมคว้าแชมป์รายการนี้ให้ได้นะครับ
เนื่องจากไทยนั้นยังไม่เคยได้แชมป์รายการนี้
ทำได้ดีที่สุดก็คือรองแชมป์อย่างที่กล่าวมาก็คือในปี สองพันแปด
ครั้งนั้นรอบชิงแพ้อีรานไปศูนย์ต่อสี่
ส่วนในปี สองพันสิบสอง ก็เข้าชิงอีกครั้งนะครับ
แต่น่าเสียดายแพ้ญี่ปุ่นไป หนึ่ง ประตูต่อ หก มา
ครั้งนี้เราก็หวังว่าจะคว้าแชมป์ให้ได้สักทีนะครับ

ก็ต้องคุยกับคนที่ทำงานเป็นหลักเลย

แต่ว่าคนที่วางระบบก็คือประธานพัฒนาฟุตซอลแห่งชาติ
คุณอริสักเบนจาสิริวัลพี่ป๋อมนะครับ

สวัสดีครับคุณเจครับคุณวรปัตรครับ ครับ

เสียงดังกว่านี้นิดนึงนะพอดีอยู่อยู่เอาดอร์ ครับ
ได้ครับเดี๋ยวทีมงานเพิ่มเสียงให้หน่อยนะครับ ครับ
เรื่องของการแบ่งสายออกมาแล้วครับพี่ป๋อมก็
จริงถ้าดูจากรายชื่อเนี่ยอาจจะไม่ได้หนักมาก

พวกตัวต่างชาติที่เป็นพวกบราซิลก็หนักใจเหมือนกันใช่ไหมครับ

แต่ว่าถ้าเราบอกว่าโดยปกติแล้วถ้าเราจะเห็นเนี่ย
ส่วนใหญ่เราเห็นจากกาตาร์ซะส่วนใหญ่
เราดูก็คือ เลบานอน กับ จอแดน
ก็ไม่น่าจะมีผู้เล่นโอนสัญชาติ
แล้วก็คีกิสถานไม่ไม่น่าจะมีฮะไม่น่าจะมี
พี่ป๋อมครับสำหรับการแข่งขันในครั้งนี้ในปีหน้านะครับ
ทีมของเราเนี่ยได้มีการวางแผนในการเตรียมทีมยังไงเอ่ย
เพราะว่าเป้าหมายแน่นอนก็อยากจะเป็นแชมป์รายการนี้สักครั้งหนึ่งนะครับ
ใช่ใช่ฮะก็คือจริงๆแล้วเราคงมีแผนตั้งแต่ก่อนล่วงหน้าที่จะจับฉลากแล้วนะฮะ ครับ
แต่ว่าการจับฉลากเนี่ยจะทำให้เราได้ ลงไปลึกในรายละเอียดมากขึ้น
ซึ่งจะจบวันที่เจ็ดมกรา ตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นเอ่อเอ่อช่วงที่ทุกสโมสรหยุดแล้วนะฮะนะฮะ ครับ
แล้วก็ตรงนั้นเนี่ยก็จะเราก็จะมาเริ่มต้นทีมช่วงประมาณวันที่สิบ มกรานะครับนะครับ
รวมตัวกันฝึกซ้อมนะแล้วเรามีคิวที่จะต้องไปแข่งขันใน
เท่ากับว่าเราจะมีเหลืออีกประมาณสักสามสัปดาห์นะฮะก่อนแข่งขัน
ตรงนั้นเนี่ยเรามีทริปที่จะไปแข่งขันกับทีมชาติสเปนในวันที่ ยี่สิบสาม มกรา
กับวันที่ ยี่สิบห้า มกราที่โปรตุเกสก็ ตรงนั้นก็เป็น plan ที่ที่เราได้วางไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะ
ส่วนถ้าเราไปพูดถึงคู่แข่งขันในใน สามทีมที่เราจะเจอเนี่ย เราก็มี
ปูปิสเนี่ยจะเข้าใจอย่างดีเพราะว่าเคยทำหน้าที่ที่อุซเบย์มาหลายปี นะฮะ
อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่เราจะต้องไปเก็บมาเพราะว่าสามทีมเนี่ยถ้าถามว่า
ถ้าดูเผินเนี่ยอาจจะดูง่าย นะฮะแต่ว่าถ้ามองลึกลงไปแล้วเนี่ย
ทีมเหล่านี้เนี่ยเริ่มต้นกับกับการแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์เอเชียมาสิบกว่าปีแล้ว
ครับ ก็ตรงนี้เนี่ยก็เป็นแผนงานที่เอ่อตอนนี้ผมก็คงต้องให้นโยบายกับผู้สอนไปนะว่าตอนนี้มีการจับฉลากอย่างนี้มาแล้วเนี่ย
เพราะว่าจากสเปนและโปรตุเกสเนี่ยเราจะบินเข้าไต้หวันทันทีนะฮะโดยไม่ได้กลับเมืองไทย
อ๋อโอเคงั้นแผนก็ชัดเจนแล้วงั้นผมถามต่อเรื่องของการเรียกตัวนักเตะนะครับ
พอมีความชัดเจนแล้วน้องต้องไปยาวแล้วก็ไปไต้หวันยาวอย่างนี้
จะมีนักเตะหน้าใหม่ไหมครับเพราะว่าช่วงนี้คือกระแสฟุตซอลลีกค่อนข้างดีด้วย
แล้วก็ท้ายฤดูกาลยังลุ้นแชมป์สนุกด้วยนะครับนักเตะโชว์ฟอร์มมีหลายคนมากเลย ก็คือจริงๆแล้ว
ปีที่แล้วเนี่ยมันทำให้ปีหน้าเนี่ยนะฮะการแบ่งโครงสร้างของทีมเนี่ยมันจะ
แยกชัดเจน ครับ นะฮะนะฮะก็คือไม่ว่าจะเป็นชุดใหญ่ก็ดีนะฮะ
ชุดยูยี่สิบสามที่เราจะใช้สำหรับเล่น ชิงแชมป์อาเซียน นะครับ
แล้วก็ชุดผู้หญิงด้วยรวมถึงชุดเอ่อสิบแปดถึงยี่สิบ
ซึ่งต้องเตรียมไว้สำหรับยูยี่สิบในปีถัดไปเนี่ยนะฮะ
แล้วก็เราก็ยังมีโอกาสที่อาจจะมีโอกาสอยู่พอสมควร
ที่จะเป็นทีมหนึ่งที่อาจจะได้รับการพิจารณาไปแข่งยุทธ
โอลิมปิกนะฮะในขณะนี้นะฮะก็ก็จะมีสี่ทีมด้วยกันที่จะ
ต้องแบ่งโครงสร้างแต่ว่าชุดใหญ่เนี่ยก็เรามีการที่เราเรียก
ตัวมาเนี่ยเรามี ยี่สิบห้า รายชื่ออยู่ นะฮะซึ่ง ยี่สิบห้า ครับ
รายชื่อเนี่ยก็จะต้องถูกคัดเลือกมาในช่วงเนี่ยนะฮะ
หลังจากจบการแข่งขันภายในของเราทั้งหมดเนี่ยเพื่อมาฝึก
ซ้อมร่วมกัน แล้วก็ไปนะฮะหน้าใหม่ก็คงจะ ถ้าเราบอก
ว่าหน้าใหม่จาก การที่เขาเราเลือกคัดตัวก็อาจจะ
ไม่ไม่หนีกันมากนะฮะแต่ว่าจะเป็นหน้าใหม่ ล้วนๆเลยที
เดียวก็เอ่อตอนนี้ขึ้นอยู่กับฟอร์มมากกว่านะขึ้นอยู่กับ
ผู้ฝึกสอนนะว่าจะจะมีเรียกเพิ่มมาอีกเปล่า ครับเอาทิ้ง
ท้ายแล้วกันคราวสุดท้ายนะครับพี่ป๋อมเชิญชวนผ่าน
ไปจากก็ต้องเป็นทีมชาติเนี่ยคือต้องตอนนี้สโมสร
เข้มข้นมากนะครับฝากแฟนให้ติดตามนะครับฟอร์ม
ของนักเตะแต่ละคนด้วยว่าอีกหน่อยก็ต่อยอดสู่ทีม
ชาติกับฟุตซอลลีกนะครับทิ้งท้ายหน่อยครับ เอ่ออีกที
ครับเรื่องของฟุตซอลลีกครับช่วงท้ายนะครับตอนนี้

เพราะว่าเดี๋ยวจะได้ต่อยอดไปถึงการเชียร์ทีมชาติด้วยครับ อ๋อครับ ก็จริงๆแล้วปีนี้ฟุตซอลลีกบ้านเราก็มีกระแสแล้วก็ตื่นตัวกันมากนะครับแล้วก็ผมคิดว่าถ้าเอ่อเราจะวิเคราะห์ตั้งแต่ปีที่แล้วมาเนี่ยนะฮะเราเรา ถ้าเราพูดถึงศักยภาพของการแข่งขันเนี่ยมันก็ใกล้เคียงกันมากนะฮะนะ ฮะแล้วก็ ครับ

สูงมาก ถ้าเราจะพูดถึงสองทีมเนี่ยนะฮะก็คือแชมป์เอเชีย นะครับ ก็คือ พี ที ที Blue Wave ชลบุรีนะฮะแชมป์อาเซียนกัน